คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์วัยรุ่นเป็นกลุ่มเลยยี่สิบกว่าคนสองกลุ่มนะ ทะเลาะกันที่ เชียงใหม่นะคะคือเหมือนกับว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวแถวนิมมานเหมิน ที่เที่ยวเยอะที่เที่ยวกลางคืนนะคะ ผับปิดไปกินเหล้าต่อ ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ทะเลาะกันโต๊ะข้างๆกันเนี่ยทะเลาะกันครับ อืม ครับอืม ค่ะเป็นแบบโอ้ยเกือบยี่สิบคนเลยอะ สองกลุ่มนะคะจนมีคนนึงได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยเอาคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยครับ

รวมแล้วเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบคนได้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เนี่ยท่าทีแบบไม่ยอมอะ หน้าโรงพยาบาลก็ยังไม่ยอมหยุดเหมือนแบบยังทะเลาะกันต่อเนี่ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยขอกำลังสายตรวจสภ.ครับภูพิงราชนิเวศให้มาช่วยก็ป้องกันเหตุนะคะพอเจ้าหน้าที่มากันเยอะก็แยกย้ายกลุ่มวัยรุ่นก็กลัว

ก็ไปก่อเหตุกันถึงหน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลแล้วมันมีประเด็นที่ว่าหนึ่งในคนก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของนายตำรวจในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าด้วยเนี่ยค่ะก็มากร่างมากล่าวอ้างแบบนี้พันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปตรวจสอบนะคะคือผู้บาดเจ็บที่เป็นวัยรุ่นผู้ชายหนึ่งคน
ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดเข็ม หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ไปตรวจสอบหน้าโรงพยาบาลปรากฏว่าหน้าโรงพยาบาลไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็ประสานขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุทำร้ายร่างกายมาตะลุมบอลกันเนี่ยเป็นใครบ้าง
ทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบเพิ่มนะคะว่าที่มาอ้างมาอ้างว่าเป็นลูกของนายตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยเป็นลูกชายตำรวจจริงๆหรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วตำรวจเขายืนยันว่าไม่มีลูกชายของนายตำรวจอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ
เป็นเป็นการรุมทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับ เป็นการรุมทำร้ายร่างกายของ คงจะเป็นมีเรื่อง เขม่นอะไรกันนะครับ แล้วตอนนี้ตำรวจได้เบาะแส ได้หมดแล้วครับตอนนี้ได้เดี๋ยวเรียกตัวมาแจ้งข้อหาและดำเนินคดีทุกข้อหาที่กระทำความผิด
ก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะนะครับสร้างความ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

ทีนี้ตัวผู้บาดเจ็บก็พยายามจะให้ข้อมูลกับเราเหมือนกัน
ให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยก็พยายามจะถามแหละว่า
จำหน้าคนก่อเหตุได้ไหมจำหน้าคู่อริที่มาทำร้ายร่างกายได้ไหม
เขาบอกว่าจำหน้าคนก่อเหตุไม่ได้นะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครมาก่อน
ตำรวจก็เลยมีการดูแลความปลอดภัยให้ที่หน้าห้องพยาบาล
ก็ป้องกันเหมือนกับถ้าหากว่ามีใครคู่อริจะตามมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
ก็ป้องกันเหตุเอาไว้ก่อนที่หน้าห้องนะคะ

คดีนี้เกิดขึ้นสองท้องที่นะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปจุดแรกก็คือที่หน้าร้านเหล้านะคะ

สองท้องที่ก็คือสพภูพิงราชนิเวศ
ก็คือเป็นจุดที่วัยรุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ถูกทำร้ายร่างกายหน้าที่เที่ยวนะคะ

ก็คือเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นตามมามาทะเลาะกันที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
พนักงานสอบสวนก็ได้มีการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วสองคน
วัยรุ่นที่ก่อเหตุหน้าห้องฉุกเฉินก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้พนักงานสอบสวนทั้งสองโรงพัก
รายงานความคืบหน้าค่ะโดยเฉพาะกรณีที่มีการแอบอ้างว่าเป็นลูกชายนายตำรวจด้วยนะคะ
แอบอ้างว่าเป็นลูกชายในตำรวจในกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะคะเป็นการกล่าวอ้างมาเฉยนะคะ
ทีนี้หน้าสถานบันเทิงที่เป็นร้านเหล้าอะนะคะ
บาดเจ็บไปคนนึงเย็บสิบเอ็ดแผล
ที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้
แต่ว่าที่หน้าโรงพยาบาลที่เขาตามกันมาทะเลาะกันเนี่ยค่ะ

นายศิรพบมีลือการอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้เป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
ที่มีการชกหน้านายธนพัฒน์สายยนต์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะ

มอบตัวกับตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
สารภาพว่าชกหน้านายธนพัฒน์
ที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลจริง

ของกลุ่มวัยรุ่นที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้

ก็เลยเหมือนกับโกรธโมโหก็ตามกันมาเนี่ยนะคะ
ก็มาทำร้ายกันต่อที่หน้าห้องฉุกเฉิน
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหานายศิรภพ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจค่ะ อ่า คือนอกจากจะมีเรื่องมีราวก่อเหตุกันแล้วนะ ก็ยังไม่คิดว่านี่เป็นโรงพยาบาล นะ อืม ใช่ค่ะหน้า ห้องฉุก
ไม่ได้แบบฉุกคิดเลยว่าเฮ้ยเรามีเรื่องกันแค่นี้ก็พอ
ตามไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเดือดร้อนคนอื่นเขาไง